ช่วง
ลอดตลาด

อัปเดตราคาสินค้าในตลาดของเราวันนี้กันค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะ
หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ

เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ

ปลานินวันนี้อยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันนะคะ